ทัพช้างศึกทยอยเดินทางออกจากสนามราชมังคลากีฬาสถานแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังทักทายแฟนบอลที่กำลังรอให้กำลังใจ
หลังจากที่สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเสมอกับออสเตรเลียไป สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ
ไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ ในขณะนี้นะ
คะ ท่ามกลางแฟนบอลที่
กันอยู่นะคะ หลายคนก็รอที่จะเก็บภาพนาทีประทับใจที่พวกเขาจะได้เจอกับนักเตะขวัญใจของตัวเองอย่างใกล้ชิดค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เท่าที่ดิฉันเห็นนะคะ ก็คือกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเดินออกมาแล้วนะคะ
มาพบกับสื่อมวลชนก่อนที่จะขึ้นรถโดยสาร กลับที่พักจุดนัดหมายและแยกย้ายกัน
ยังค่ะ ขออภัยค่ะ ยังไม่แยกย้ายไปไหนค่ะเพราะว่ายังมีอีกเกมนัดสำคัญก็คือศึกอาเซียนคัพที่พวกเขาจะต้องเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขณะนี้มีทั้งทีมงานของออสเตรเลีย และทัพช้างศึก เดินทางออกมากันแล้วนะคะ
ไปสัมภาษณ์
นั่นเลยคือสิ่งที่เราวางแผนกันมา

นั่นทำไมเราถึงว่าต้องขอขอ

เวลาเราวางแผน เราต้องการทำแผนของเราให้สมบูรณ์ที่สุด
ไม่ได้หมายความว่าเราไม่อยากเปิดโอกาสให้กับพี่ๆสื่อมวลชนสัมภาษณ์
เราให้สัมภาษณ์ สิบห้านาที

อันนี้ นะพอเราทำได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไร
เรา วันนี้เนี่ย มันเป็นประวัติศาสตร์

เป็นหนึ่งแต้มที่คุ้มค่ากับการรอคอย
ถึงแม้เราจะมีความเสียดายเสียใจอยู่บ้าง
แต่ งานของเรายังไม่ยุติแค่นี้ คิดว่ากับกับแผนวันนี้เนี่ยยังมีอะไรที่ต้องปรับจูนเพิ่ม อีกครับเรื่องเท่ คนิคเล็กน้อย เอ อ

ทุกคนจะต้องเดินเชฟ ให้ไหลลื่นมากกว่านี้
นะครับถ้าทุกคนเข้าใจวันนี้เป็นวันแรกที่เราเสี่ยงที่จะเล่นระบบนี้
แล้วเด็กก็จะมีความมั่นใจแล้วว่าคุณเล่นได้
คุณต้องเชื่อเพื่อนร่วมทีม

ค่ะนั่นก็เป็นธนบูลเกษารัตน์นะคะที่เดินผ่านไปค่ะ
และอีกอีกสักครู่นี้นะคะ
ทางธีรศิลป์แดงดาก็จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ

เป็นผู้ที่สามารถทำประตูได้

แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ธีรศิลป์แดงดาขึ้นรถบัสไปแล้วนะคะ
ที่ยังยืนคุยอยู่กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็คือกวินธรรมสัจจานันท์
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยค่ะ

Uh, Today off. A little bit. ค่ะ ณขณะนี้นะ
ขณะนี้
วินธรรมสัจจานันท์จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ
คะ นะครับ เอาเลยไหมฮะ เอาเลยครับ วันนี้เซฟได้หมดเลยแต่เจอสองจุดโทษเป็นไงฮะ ครับก็
ก็จะพยายามพยายามผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าคือ

ซึ่งตัวผมเองก็เสียดายที่ที่ไม่สามารถช่วยทีมได้แต่ว่าคือคือ
โดยรวมแล้วก็ก็ยังพอใจที่ที่เราสามารถเก็บแต้มแรกในในการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้ได้ครับ
ซึ่ง ก็ต้องย้อนกลับไปขอบคุณเจ้าหน้าที่

เราก็ต้องพัฒนาปรับปรุงในในทุกๆอย่างที่เราที่เราทำมา
ผมว่าผมว่ามันยังไม่มีอะไรดีที่สุดครับผมซึ่งซึ่งเราก็ต้องพัฒนาต่อไป บอลลีกผ่านไปแล้วมีความมี
ที่เราได้ไปเก็บตัวที่กิเลเวเล่ประมาณ
จริงผลออกมาก็ก็เป็นที่เห็นครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดตองน่าจะเป็นผู้เล่นที่เซฟเยอะที่สุดในกลุ่มครับตอนนี้ อ่าคือส่วนตัวแล้วก็ ก็อยากจะ

ว่าสุดอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วย ครับ
เขาก็ยอมรับว่า รู้สึกเสียดายที่
ไม่สามารถทำให้ทีมเก็บชัยชนะได้นะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน

ทีมต้องอารมณ์

ที่จะไปไปเจอกับเขาใน
เดินทางวันรุ่งขึ้นร่างกาย

ต้องให้พี่เขาลง
มาจากจากสนามบินประมาณ
ต้องพักผ่อนให้ดี ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับตอนที่
จะชมและเชียร์อยู่มาที่ที่ไทยก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับ
ทุกคนที่ที่ช่วยกันติดตามเชียร์พวกเรา
ครับผมซึ่ง ตอนนี้ทัวร์นาเมนต์บอลโลกก็ต้องหยุดไปก่อนเราก็ต้องไปไปฝึกซ้อมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมซึ่ง เรา

การป้องกันแชมป์มันมันยากมันยากกว่าการได้แชมป์อยู่แล้ว
ก็ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะตองขออนุญาตทักทาย
ถึงแฟนไทยรัฐทีวีหน่อยค่ะ ครับผมก็ ก็ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ที่ช่วย
ติดตามเชียร์พวกเราครับผมซึ่ง ก็ยังไงฟุตบอล
มันมีทั้งวันวันที่ดีและวันที่ไม่ดีครับผม
ซึ่งยังไงก็ขอให้เชียร์พวกเราในวันที่เราแพ้เรา

จริงๆยังมีศึกที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยแล้วเราต้องเดินทาง
ใช่ค่ะคือพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปไปประเทศฟิลิปปินส์ไปแข่ง
ซูซูกิครับครับผมซึ่ง อ่าก็ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ผมแล้วก็ พวกเราจะทำเต็มที่เพื่อเพื่อแฟน
ทุกคนแน่นอน รักเหมือนเดิมครับ ยังรักแฟนไทยรัฐเหมือนเดิมไหมคะ
ขอบคุณครับ และนี่เป็นชนาธิปสรงกระ
สินนะคะ เป็นคนเติมเกมวันนี้ได้อย่างโดดเด่นค่ะ
เอานะฮะ ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องชื่นชมเอ่อโก้แล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เหมือนแบบ
เราเก็บตัวสิบสองวัน แล้วเราเหมือนแบบซ้อมหนักในเกมอะไร
แล้วก็เหมือนแบบเหมือนปรับแผน ซึ่ง
พวกเราก็เหมือนแบบเล่นนัดเนี้ยก็

ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ในขณะนี้ตังกำลังทักทายแฟนๆอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันสดๆกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยว ปังคะ
ตังตังตังคะขออนุญาต ค่ะไลฟ์เฟซบุ๊กค่ะ ค่ะ ฝากถึงแฟนๆในวันนี้ค่ะ ตังโดดเด่นมาก ครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่ที่เข้ามา
เชียร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือวันนี้เราก็เล่นเล่นได้
เต็มที่แล้วก็คือพวกเราอยากตอบแทนแฟนบอลด้วยที่ที่ยัง support
เราแล้วก็หนุนหลังเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แต่ว่าคือสิ่งสำคัญผมว่าเราทำงานกันมา
บรรยากาศขณะนี้นะคะ เกริกฤทธิ์ทวีการก็ทักทายแฟนบอลนะคะ

แฟนๆก็ยัง รอติดตามอย่างเหนียวแน่นนะคะรอที่จะส่งนักบอลทุกๆคน
แม้กระทั่งคนสุดท้ายที่กำลังจะขึ้นรถบัสเพื่อที่จะไปเก็บตัวที่โรงแรม
แล้วก็เตรียมที่จะเดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup
หรือศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่กำลังจะเกิดเริ่มขึ้นนะคะ
ที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ประเทศฟิลิปปินส์และเมียนมาเป็นเจ้าภาพค่ะ
แต่ว่าไทยจะเดินทางไปแข่งที่ฟิลิปปินส์เนื่องจากอยู่ในสายเดียวกัน
ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ถึงผลการแข่งขัน
แฟนบอลทีมชาติไทยก็ต้องลุ้นให้มาถึงรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์อีกครั้งให้ได้ค่ะ
สำหรับแฟนๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
ที่ได้เห็นภาพแฟนบอลที่อยู่ที่สนามราชมังคลายังคงปักหลักที่จะส่งรถบัสคันนี้
กลับไปที่โรงแรมที่พักนะคะ และขอให้แฟนๆทุกคนที่ติดตามข่าวสารทางไทยรัฐทีวี
ให้กำลังใจทีมชาติไทยที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup
ซึ่งจะเดินทางในวันพรุ่งนี้ค่ะมนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานค่ะ